ปฏิบัติการฝนหลวงจะสามารถขึ้นทำฝนหลวง

ก็ต้องดูสภาพอากาศที่เหมาะสมดูความชื้นสัมผัสต่างนะครับ
ซึ่งศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์
ก็เตรียมส่งเครื่องบินฝนหลวงไปช่วยเมืองกรุง
เชื่อว่าสามารถจะทำให้เกิดการลดมลพิษทางอากาศได้นะครับ
ขณะที่คุณหมอจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
และทุกฝ่ายต้องช่วยกันลดปัญหานี้
และที่สำคัญท่านต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ที่จังหวัดปฐุมธานีก็ได้เกิดหมอกสีขาวปกคลุมตลอดทั้งพื้นที่เหมือนกัน
เว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษรายงานสถานการณ์และคุณภาพอากาศ
โดยวัดที่ศูนย์คุณภาพอากาศบริเวณตำบลคลองหนึ่ง
อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
อย่างที่บอกไปไม่ใช่แค่กรุงเทพปริมณฑลลามไปถึงนู่น
นครปฐมเลยนะฮะจะมีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วย

เขาบอกที่ปฐุมธานีก็มีคาบฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน
อยู่ที่ ห้าสิบแปด มิโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
อยู่ในเกมเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
ศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรพันธ์โภชนุกูลผู้มนวยการศูนย์ความเป็นเลิศ
ทางด้านโรคภูมิแพ้โรคหืดแล้วก็โรคระบบหายใจ
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
บอกว่าในช่วงนี้เพื่อป้องกันปัญหาฝุ่นละออง
ที่ยังเกินมาตรฐานแนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัย

ข้อแนะนำด้านสุขภาพประชาชนทั่วไปเนี่ย
สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ
ส่วนประชาชนกลุ่มเสี่ยงหมายถึงเด็กคนชราหญิงมีคัน
และผู้ป่วยที่มีโรค
โดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจโรคหัวใจและหลอดเลือด

ถ้ามีอาการเบื้องต้นเขาบอกให้สังเกตตัวเองแบบนี้นะ
หมั่นสังเกตอาการทางสุขภาพเบื้องต้นเลย
ถ้าไอระคายเคืองตาและ รู้สึกว่าคัดจมูกหายใจลำบาก
ก็ควรจะใช้หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น
หากต้องอยู่ภายนอกนอกอาคารหรือบริเวณที่อาจจะมีค่าฝุ่นละอองสูง
แล้วก็ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล
งดการเผาในที่โล่งและห้ามใช้รถยนต์ที่มีควันดำ

เราจะไปงดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลมันยากนะครับ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์เจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวง

ช่วยสนับสนุนการทำฝนหลวงในพื้นที่กรุงเทพ

ซึ่งช่วงนี้ลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังจะพัดผ่าน
ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคมนี้
น่าจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะเหมาะสมนะครับ
โดยจะนำเครื่องบินกาซ่าสองลำ
และเครื่องบินแบบคาราแว่นสามลำ
เพื่อเข้าไปสนับสนุนกับชุดปฏิบัติการฝนหลวงที่อุตภัวร์
เพื่อตั้งจุดก่อเมฆเลี้ยงให้อ้วน

พัดผ่านเข้าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
โดยใช้เกลือแคนเซียมยูเรีย
เพื่อก่อเมฆเลี้ยงเมฆให้โต
ซึ่งคาดว่าสภาพอากาศจะเอื้อให้เกิดการทำงานได้จริงในวันดังกล่าวนะครับ
โดยพื้นที่ที่จะทำนั้นอยู่บริเวณจังหวัดระยอง

ซึ่งจะสามารถทำให้ฝนมาตกลงมาที่กรุงเทพมหานครได้
และจะช่วยลดปัญหามลพิษได้ดีขึ้นนะครับ
ทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่กองทัพอากาศหน่อยนะคะ
นักบินจากฝูงบิน สี่หกหนึ่ง กองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลก
ก็มีการประชุมศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ
เพื่อกำหนดพื้นที่แล้วก็วางแผนปฏิบัติการ
ก่อนจะขึ้นบินโปรยละอองน้ำ
เพื่อบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองในอากาศ
ซึ่งเครื่องบินสนับสนุนภารกิจจากปฏิบัติการฝนหลวงโดย
อันนี้เป็นเครื่องที่สนับสนุนภารกิจนี้โดยเฉพาะเลย
จะบรรทุกน้ำไป สามพัน ลิตร แล้วก็จอดอยู่บริเวณกองบินหกดอนเมือง ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็จะขึ้นบินโปรยน้ำมาเป็นละอองในความสูง หนึ่งพันห้าร้อย ฟุต
เหนือพื้นที่เป้าหมายแรก เมื่อตอน สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมานี่เองนะคะ ใช่ครับ
บริเวณรอบฐานทัพอากาศดอนเมืองและละอองน้ำ
มันก็จะจับตัวกับฝุ่นละอองโดยน้ำที่โปรยลงมาเป็นละอองน้ำสะอาด
น้ำตรงนี้จะไม่ส่งผลกระทบกับชีวิตประจำวันของประชาชนนะคะ